หลายท่านคงจะทานข้าวกันอิ่มแล้ว
แล้วก็นั่งจ้องหน้าจออยู่เพราะว่า

อีกสองวันก็ออกสลากินแบ่งรัฐบาล
คุณบอกว่าหมูแปลกสี่ขามันแปลกยังไงก่อน
เมื่อช่วงที่ผ่านมาคุณบอกว่าหมูแปลกมีสี่ขา

พูดยังไม่ทันจบคือมันเป็นหมูที่มีสี่ขา

แล้วก็เลยกลายเป็นตัวเลขที่ชาวบ้านก็เชื่อว่า

เอาไปดูกันหน่อยนะฮะที่วัดเขาพระทอง
อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
พระสงฆ์กับชาวบ้านร่วมพิธีการสวดพระอภิษฐรรม
ให้กับซากของหมูชื่อว่าเจ้านำโชค
เป็นหมูเทพหมูเพศเมียอายุสี่ปีเศษ
ทางวัดเลี้ยงเอาไว้แล้วมันตายเมื่อวันที่สิบสาม

แล้วก็เลยขุดดินฝังเอาไว้กรบเอาไว้แบบนี้
พระมหาอารยนันต์อานันโทเจ้าอาวาสวัดเขาพระทองก็บอกว่า
นำโชคเนี่ยนะมีชาวบ้านเอาไปถวายให้กับวัด

มันมีกีบงอกออกมาเพิ่ม
ข้างละสองนิ้วรวมเป็นข้างละหกกีบ
นะและหากไปรวมกันกับสองขาก็จะเป็นสิบสองกีบ
ส่วนขาหลังเองข้างละสี่กี่เป็นปกติ
แต่พอรวมไปรวมมามันก็เป็นยี่สิบกีบ

หมูที่มีลักษณะแบบนี้ชาวบ้านเขาเรียกว่าหมูเทพ
จะไม่นำไปฆ่าเป็นอาหาร

จะพบกับความวิบัติเดือดร้อนอะไรแบบนี้

เอาเจ้านำโชคไปฝังเสร็จปุ๊บ

เอากีบมานี่แหละยี่สิบกีบ
เอาวันที่มันตายคือสิบสามนี่แหละ

ต่อกันดีไหมคะนครศรีธรรมราช
จากหมูจะพามาดูวัวค่ะ
นี่คือแม่โน้ตแม่วัวท้องแก่อายุสิบสองปีนะคะ

แล้วก็ตกลูกที่หน้าสารพระภูมิเจ้าที่

ของนายพัฒนาแก้วเก้าวัยห้าสิบห้าปี

นายพัฒนาเล่าบอกว่าซื้อวัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเลี้ยงคู่นึง

ทุกครั้งเนี่ยแม่โน้ตก็ไปตกลูกตามท้องนาแหละ
แต่ครั้งนี้ไม่รู้ยังไงมาตกลูกหน้าสารพระภูมิค่ะ

ลูกวัวที่ออกมาเป็นตัวผู้ก็ตั้งชื่อว่าเจ้าภูมิเลย

มาตกลูกหน้าสารพระภูมิแบบนี้
ปิดท้ายอีกสักหนึ่งที่แล้วกันชัยนาธครับ
มีลูกหมาเกิดมา ยี่สิบ นิ้ว
แถมให้โชคกับเจ้าของบ้านมาแล้วตั้งแต่เกิด

สี่ทับสอง หน้าตาเหมือนมีเคราะห์เลยลูกเอ้ยชื่อมีบุญ นะฮะ
บ้านเขาอยู่ที่ตำบลเที่ยงแท้อำเภอสังคบุรีครับ

เจ้าของมันก็คือนางสาวสสิวิมลม่วงทอง
บอกว่าเจ้ามีบุญเกิดวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมา
จริงแล้วครอกของมันออกมาสามตัวตายไปสองก็เหลือแค่มีบุญตัวเดียว
แล้วก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันมียี่สิบนิ้วล่ะ
หมาทั่วไปต้องมีไม่เกินสิบแปดนิ้ว
คือขาหน้าเนี่ยมีห้านิ้วสองข้างขาหลังเนี่ยมีสี่นิ้วสองข้าง

แต่ว่าเจ้ามีบุญมีห้านิ้วทั้งสี่ข้างเลย
นั่นไงเออก็กลายเป็นยี่สิบนิ้ว
เขาก็บอกว่าคือเจ้ามีบุญให้โชคมา
งวดที่ผ่านมาเขาถูกเลขท้ายสองตัวกันไป

เขาก็เลยว่าช่วงนี้อีกสองวันเนี่ย
งวดถัดไปเนี่ยเดี๋ยวจะเอานิ้วมันเนี่ยยี่สิบเนี่ย

ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกันนะครับ